รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
สนุนโดยสถาบันความงามโย
สวัสดีครับ ผม พี เค ครับ และนี่คือรายการ
International Thailand สองพันสิบหก The Reality นี่คือรายการที่จะเฟ้นหาสาวงามเข้าสู่เวทีประกวด
ที่เป็นหนึ่งใน สี่ เวทีประกวดที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติ
ติครับ ในบรรดาเวทีการประกวดนางงามระดับโลก
Miss International หรือการประกวดนางงามระดับ
นานาชาติ ได้รับการยกย่องให้เป็
หนึ่งในสี่เวทีการประกวดนางงามที่

สูง ในระดับเดียวกับการประกวด Miss World Miss Universe Miss Earth
Miss International เริ่มจัดการประกวดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก
สิบ ที่เมืองลองบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศญี่ปุ่น จัดต่อเนื่องทุกปีมาโดยตลอด
จนถึงปัจจุบัน สำหรับประเทศไทยเริ่มส่งตัวแทนเข้าประกวด
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวดเวทีนี้แล้วถึง สามสิบเก้า คน ในชีวิตของคนเราอะไรคือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับผมเนี่ย
คือความฝันครับ เพราะความฝันนี่แหละครับ จะเป็น
แรงผลักดันที่ดีให้เราเนี่ยสร้างความหมาย
ในชีวิตของเรา แล้วจะดีแค่ไหนถ้าวันหนึ่งมีคนที่จะหยิบยื่นโอ
สนุนโดยสถาบันความงามโย
International Thailand คือเวทีแห่งการให้โอก
ในแต่ละปีเราจึงได้เห็นสาวงามหล
หลายที่มา แต่ต่างก็มีความฝันเดียวกั
นั่นคือการได้ถูกเลือกให้เข้ามาอยู่ในการแข่งขันเรียลิตี้นางงามราย
การแรกของไทย บางคนมาด้วยแผลในใจที่ต้องการลบออกไปจาก
ส่วนเธอคนนี้ผ่านความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วน
เมื่อฝันยังไม่สำเร็จก็ต้องไปต่อให้สุดทาง
ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นเวทีสุดท้ายแน่นอนค่ะ

สาวสวยตาคมคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องทิ้งโอกาสดี
เพื่อเดินตามความฝันในครั้งนี้
แต่ทุกคนยังคงเดินตามความฝันต่อไป เพียงเพราะเชื่อว่า
เวทีแห่งนี้จะยังคงพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้กับพวกเธอ
สิเคยหกล้ม และเคยพลาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมาแล้ว
และวันนี้ศรีก็กลับมาสู้อีกครั้ง บนเวทีแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่น
และสิก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปมากกว่าการให้โอกาสผู้อื่น
ความสำเร็จของศศิสินทวี คือตัวอย่างของผู้หญิงที่ไม่เคยยอมทิ้งความฝัน
และความมุ่งมั่นที่จะวิ่งตามความฝันให้ถึงที่สุด
และศศิก็ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวัง เพราะสามารถทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย
สองพันสิบห้า ได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ตอนนี้เราไปพบกับเหล่าสาวงามที่ร่วมสมัครกันเข้ามา
ว่าสาวงามเหล่านี้เขามีการเตรียมพร้อมยังไงกันบ้าง

น้องเขาสูงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบเอ็ดค่ะร้อยหกสิบเอ็ดอ่าทำไมถึงมั่นใจที่
จะมาสมัครประกวดในวันนี้ มั่นใจมั่นใจ
หน้าตามากกว่า แล้วก็ มั่นใจหน้าตาอะ นางงามก็ต้อง สวยหน้าสวยไว้ก่อนเอาหน้าสู้มั่นใจนะคะ มั่นใจ

ไม่กลัวค่ะ เรามาด้วยความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเอง
อืม คงขอเอาความน่ารักเข้าสู้อะค่ะ เพราะว่าความสูงคงไม่ได้จริงๆ

บางครั้งระดับความมั่นใจก็ไม่ได้การันตีการเข้ารอบเสมอไป
เพราะหลังจากนี้คณะกรรมการจะต้องทำหน้าที่อย่างหนัก
ในการคัดกรองผู้สมัครนับพันคน
ให้เหลือเพียง สี่สิบ สาวงามที่มีความพร้อมที่สุด
เพื่อเข้าพบคณะกรรมการในรอบคัดเลือก
เพื่อให้ได้ สิบสี่ คนสุดท้าย
เส้นทางนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ช่วงหน้าต้องติดตาม
มีทั้งนักศึกษามีทั้งผู้ที่เรียนจบแล้ว
ยังมีทหารนางพยาบาลโอ้เยอะแยะมากเลย

แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็จะมีความหลากหลายของความสวย

ถ้าครั้งนี้หนูไม่ประสบความสำเร็จหนูก็จะหยุดแล้วค่ะ

ผู้หญิงไม่ใช่มีแต่ความสวย

ดังนั้นเนี่ยการประกวดนางงามก็คงจะต้องเอาสวยมาก่อน
ถึงหนูไม่สวยนะ ถึงหนูไม่สวยเท่าคนอื่นหรืออะไรทั้งสิ้น